คนเดี๋ยวนี้เนี่ยคาดเดาจิตใจยากมากนะคะ
คือมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรีเนาะ
ที่เมื่อวันที่ห้าพฤษภาคมที่ผ่านมา
คือร้านอู่ซ่อมรถร้านหนึ่งเนี่ยนะคะเขาก็รับซ่อมรถปกติ
มีคนเอารถกระบะผลไม้มาซ่อม
ทีนี้เขาเอามาให้ตั้งแต่ช่วงประมาณวันศุกร์

ซึ่งทางร้านเขาก็แจ้งไปนะว่าเออจะเริ่มซ่อมได้เนี่ยคือวันจันทร์นะ
เพราะมันติดเสาร์อาทิตย์มันเป็นวันหยุดของร้าน

ปรากฏว่าวันจันทร์มาดูเรื่องล้อดูเรื่องอะไร

คนที่เอารถมาซ่อมไม่พอใจค่ะ
ยกพวกมารุมกระทืบรุมทำร้ายเจ้าของอู่

ทั้งไม้ทั้งมีดทั้งเหล็กทั้งค้อน
แล้วดูฟาดกันแบบไม่ยั้งเลยค่ะ เหตุผลคือซ่อมรถไม่เสร็จตามที่เขาต้องการเนี่ยนะ
ซ่อมรถเสร็จไม่ทันใจเขา

ไม่ใช่ไม่ทันกำหนดนะไม่ทันใจ
นี่ค่ะกล้องวงจรปิดจับภาพได้หมดเห็นหน้าตาชัดเจนเลยนะคะ
คนที่ถูกทำร้ายเนี่ยคือเจ้าของอู่ชื่อว่านายธนวัฒน์ชูริบัติอายุสี่สิบเก้าปีค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่อู่ซ่อมรถริมถนนสุขุมวิทย์กรุงเทพจันทบุรี
ในตำบลวังตะโนธอำเภอนายายอามนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณสักสองทุ่มครึ่ง
นายเจดนิพัฒน์ทัศประเสริฐหลานชายของนายธนวัฒน์คนเจ็บเนี่ย
เขาอยู่ในเหตุการณ์ด้วยเขาเล่าบอกว่าคู่กรณีคือเจ้าของรถกระบะบรรทุกผลไม้
คือวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเอารถเข้ามาที่อู่
บอกให้อู่ไปลากรถมาซ่อมเผลาล้อให้หน่อยเผลาล้อหลังทั้งสองข้างไม่ดี
แต่วันอาทิตย์มันคือวันหยุดของอู่แถมงานเขาก็มีซ่อมหลายคัน
ก็เลยแจ้งไปแล้วนะว่าจะเริ่มซ่อมได้คือวันจันทร์นะ
เริ่มซ่อมเนี่ยวันจันทร์ไม่ใช่เสร็จวันจันทร์นะ
ซึ่งเขาทำล้อหลังด้านขวาเสร็จไปแล้ว

ทีนี้มันคือต้องนำเผลาล้อไปส่งโรงกลึงอะค่ะ
คู่กรณีก็อาสาว่าเออเดี๋ยวเอาเพราล้อไปส่งโรงกลึงให้เอง
ก็เอาไปส่งพอเอากลับมาปรากฏว่าอ้าวใช้ไม่ได้
คราวนี้ทำไงอะมันก็ต้องทำใหม่ใช่ไหม
แต่เขาบอกเขาไม่พอใจอยากให้มันเสร็จเร็ว
ให้มันใช้ได้ในวันนี้เพราะต้องทำมาหากิน
สุดท้ายเลยทะเลาะกันแล้วก็ตีกันแบบนี้ค่ะ วันจันทร์คือเสร็จข้างขวาแล้วก็คือ วันอังคาร ก็เลยมาทำข้างซ้าย เราก็บอกเขา
มาเอาเป็นวันพุธได้ไหมเดี๋ยวทำให้เลยวันพุธมารับรถเขาบอกไม่ได้เขาจะใช้รถอ่า แล้วเขาก็บอกนั้นเดี๋ยวผมไปลงกลึงเองอ่าเขาก็เลยเอาของไปลงกลึงแล้วก็ เอาไปให้ลงกลึงมาตักเดียวเขาก็ใช้ไม่ได้
ที่เขาไปทำมานะใช้ไม่ได้แล้วเขาก็มาบี้เรา
ก็บอกว่าทำไมใช้ไม่ได้นะ
เขาก็เลยมาโวยวายเหมือนว่าทำช้าอะไรอย่างนี้
เขามาโวยวายนี่รอบแรกก็เลยมีปากเสียงกันนิดนึง
เขาก็เลยบอกเดี๋ยวกูมารอกูแป๊บนึงเดี๋ยวกูมา
อ่าเดี๋ยวกูไปเอาของก่อน
เขาก็กลับไปนำเด็กลงมานะที่ขับรถคอกมา
เดี๋ยวมาแป๊บนึงไปเอาของก่อน
เนี่ยค่ะมาทั้งมีดทั้งไม้ทั้งเหล็กทั้งค้อนอะ
คนเจ็บตอนนี้รักษาตัวอยู่โรงพยาบาลนะคะ

เบ้าตาตอนนี้โดนทำร้ายหนักเหมือนกัน

ซึ่งช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะมีรายงานว่า
ทั้งสิบสามคนมามอบตัวแล้วนะคะนำโดยนายเอกพฤษพานทองวัยสามสิบสองปี

ตามด้วยนายกรกฎใจวันอายุยี่สิบแปดปีเป็นน้องชายของนายเอกพฤษ
แล้วก็พวกอีกสิบสองคนค่ะเป็นผู้ใหญ่เจ็ดคนและเยาวชนชายห้าคน
ก็มอบตัวกับเจ้าหน้าที่ที่โรงพัก สอบสวนเบื้องต้นฝ่ายคนก่อเหตุเขาบอกว่าก็ผมไม่พอใจเพราะว่าทางอู่พูดจาไม่ดีแล้วก็จะมาทำร้ายเขาก่อน
แต่ภาพที่ออกมามันก็ต้องมีการสอบสวนอย่างละเอียดแล้วค่ะว่า
เขาพูดไม่ดีแล้วเขาจะทำร้ายพวกคุณก่อนอย่างไร
คุณสิบสามเขาหนึ่งอะเออภาพมันก็ฟ้องอยู่แล้ว
ตำรวจเขาเป็นคนจัดการสืบหาข้อเท็จจริงก็แล้วกันนะคะ